ปากหอยปากงู มันจุ๊บๆกันเหรอคะ มันดูไม่ออกเลยอะ ปากหอยกับปากงูอยู่ตรงไหน ดูปากหอยนะแล้วดูปากงูนะ
ประกบติดกันงี้เลย ก็คืองู งูอยู่ในปากหอยเหรอ เอา หอยงับงูเหรอ แปลว่าหอยกินงูเหรอคะ ไม่รู้ ดูสิครับ
ไปหมดแล้วแต่เท่าที่ดูจากภาพเราน่าจะต้องเดาไปก่อนว่าเอ๊ะ
งูมันจะกินหอยหรือเปล่า มันถึงได้ทำการอ้าปากงับที่ปากของหอย
แล้ว ค่ะ แต่หอยเองก็ไม่ยอม หอยมันก็อ้าปากแล้วก็งับไปที่ปากของงู
ก็คือหอยสู้กลับ โอ้โหเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างงับและดูดกัน
จวบจวบจวบแล้วก็ติดกันแน่นอย่างนี้ ราวกับว่างูตัวนี้จะสิ้นใจเพราะ
มันหายใจไม่ออกเพราะปากมันติดอยู่กับหอย โอ้ยหอยนี่แรงเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วดูสิครับงูมันนิ่งไปเลย โอ้โห ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจบลงที่ยังไง เออจริง
แต่เท่าที่เห็น อะไรนะ มันมีใครตายไหม มันมีใครตายไหมในเรื่องนี้
มีใครตายหรือเปล่า ไม่รู้ สรุปมันยังติดกันอยู่อย่างนี้ เออมีไหม
เหรอคะ ซึ่งก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะเออบางทีนะใครที่ชอบมาก
ติดมากเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คุณ เคยไหม คุณ เคยไหม หมายถึงติดหอย เนี่ย เหรอคะ?
ผมชอบ เหรอชอบชอบทำอะไรดูอะไรอย่างนี้ ชอบดูคลิปแบบนี้
มันดูแปลกดี ก็มีบ้าง เคยติดไหม ติดการเล่นโซเชียลแล้วก็ไปเจอคลิปแบบนี้
อืมติดนี่เหรอ เขาชอบกินหอยคุณชนะหอยหอยอะไรบ้างนะ
หอย อย่าให้ต้องพูด โยนแรง อ้าวไปไม่ทันโยนแรง อ้าวก็คุณวันก่อนก็เห็นสั่ง
หอยแครงหอยลวกอะไรอยู่หรือเปล่าใช่ไหมใช่ ไหมชอบ ใช่ไหม ก็จะช่วยมันดีไหมเนี่ย ใช่
ขอบคุณ ก็คือเป็นที่มาของคำว่า ติดหอย ไม่กล้าพูด ก็ เอาจริงๆนะ
ข่าวนี้ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วก็จะ คุณคุณดูเข้าใจเรื่องนี้ดี มันจริงๆมันไม่ได้มีอะไรอะ
มันแค่เป็นวัฒนาจักรของสัตว์มันเป็นวิถีของมันคุณเล่าให้มันดู
มีอะไรมากกว่านั้นได้ บางทีมันก็มีมันติดกันได้ของอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ว่าเราติดนานแค่ ไหนบางคนมันติดถึงขั้นไปที่ว่าหลงไหลได้ ปลื้ม บอกให้ตั้งใจเรียน มึงมาติดหอย
ถึงขั้นต้องไปเลิกเลยนะ ไปวัดถ้ำกระบอก อ้วกออกมาเป็นหอยเลย ที่ไหนได้
อันนั้นคุณหรือเปล่า กินเยอะไง อันนั้นอาการไม่ไหว ใช่ไหมล่ะอาหารเป็นพิษ